กลับเข้าสู่รายการกวนกีฬากันต่อครับ

วันนี้จะได้หากระจายไปกับนักกีฬา
ฟรีรันนิ่งระดับโลกของเมืองไทย

คุณผู้ชมเตรียมขากันไกลไว้แล้วหรือยัง

เอ้าไปสนุกกันต่อเลย

ครับผม งั้นเดี๋ยวเอางี้ สวัสดีค่ะ
I'm fine. ไม่เกี่ยว

ตอนแรกก็แค่แบบว่าฝึกเล่นแบบว่าทั่วๆไปแบบว่าฝึกปีนกระโดด

พี่อนันต์เนี่ยเขาชอบเล่นกีฬาแบบผ่านผลอยู่แล้วแต่เดิมถูกไหม

แล้วยังไงไปชื่นชอบอะไรถึงมาเล่นอันนี้
นี่มันเป็นกีฬาที่แบบว่าสองอย่างคือกีมี extreme ด้วย
ต้องฝึกทุก มันต้องอะไรปริ้นออกมานะ Discipline, discipline.
ต้องแบบว่าฝึกจริงๆจังๆเพื่อจะได้พัฒนาจริงๆ

นักดับเพลิง แล้วมาเล่นเขาคิดเหรอ นักดับเพลิง
การวิ่งกระโดดปีนเชือกกระโดดลง

ใช่ก็เลยซอฟเขาสอนลูกมาเล่นแบบนี้
เราจะเราจะแข็งแรงพอที่จะแบบว่าปีนไปนู่นได้ไหมหรือกระโดดลง

เขาอาจจะเจอพวกสิงโตเสืออะไรแต่ถ้าบ้านเรานะ
จะเป็นพวกตะกรวดตัวเงินตัวทองอะไรวิ่งตามสามารถ

ต้องจินตนาการ บางคนวิ่งวิ่งวิ่งหนีแมลงสาบ เป็นไปได้คนบ้าอะไรวิ่งหนีแมงสาบ
ดงว่าเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยเราต้องมีจินตนาการเยอะพอสมควร ถูกไหมใช่เรา
กระโดดข้ามตึกหรือว่าปีนขึ้นหรืออะไร
สำหรับ free running เราชอบไอเดีย
ที่แบบว่าเราข้ามกำแพงที่สูงมาก
แบบว่าสิบฟุตอะเราข้ามได้เราต้องแบบว่าขี่

กระโดดจับข้างบนแล้วก็ปีน ครับผม ปีนขึ้น

อย่าเลยแค่ขึ้นฟุตบาทยังปีนอยู่เลยครับ
กว่านั้นจะรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็เล่นจริง

คล้ายๆแบบว่าสเก็ตหรือว่า B-boy เขาคิดถึงแบบว่าเราจะมีคอร์สแบบนี้
แล้วก็เราให้นัก athlete ไปทำเอ่อเล่นในในสถานที่นั้นนะครับ
แล้วก็ความต่อเนื่องของท่าการแบบว่ามาประกอบชุดให้มันว่าต่อเนื่องกัน
เหมือนยิมยิมนาสติกลีลาอย่างนี้
แล้วก็กรรมการก็จะเป็นคนให้คะแนนว่าให้เท่าไหร่ยังไง

แล้วมีกำหนดเรื่องของเวลาไหมครับให้เวลาเท่าไหร่เล่น
ส่วนมากไม่ไม่เน้นไม่ไม่เน้นเวลามากแต่ประมาณ สามสิบ สามสิบ วิถึงหนึ่งนาทีครับ

แล้วพอไปแข่งแล้วคุณได้ตำแหน่งอะไรตำแหน่ง ที่

สุขภาพแล้วก็การแบบว่า create ในหัวตัวเองนะครับ ครับ

ผมบอกเลยนะครับ ผมน่าจะเป็นพวกฟรีแลนซ์
น่าจะเป็น free running อะฮะ

ดูมีความสุขนะน่ะ

กวน